คือยกกลุ่มคู่กรณีด้วยกันเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายที่บอกว่าถูกหลอกร่วมลงทุน
ไปตบกันยับเลยโอ้โหลองดูภาพหน่อยค่ะ
โอ้โห ตบกันตีกันยับเลยคุณผู้ชมคะ
งานนี้ก็มีคนเจ็บแน่นอนค่ะลงไม้ลงมือทั้งผลักทั้งตบทั้งกระชากผม
จริงมีคนพยายามเข้าไปห้ามนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังห้ามไม่ได้
เวียงแก่นจังหวัดเชียงราย จริงๆก็เกิดตั้งแต่สองกันยายนที่ผ่านมาแหละ
แต่ผู้สื่อข่าวเราตามเรื่องนี้ก็รู้ว่าคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เป็นเน็ตไอดอลสาวชาวโม้งชื่อว่าน้ำอิน
คือน้ำอิงเนี่ยคือคนใส่กระโปรงยาวคุณผู้ชมจริงเราก็ทำชื่อเอาไว้ให้รู้นะคะ
คู่กรณีอีกคนนึงผู้หญิงคือนางสาวนัทธิตาอายุสามสิบเก้าปี

ที่สำคัญตัวนัทธิตาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของกิจการขายพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับชาวมงด้วย
ส่วนสามีของนัทธิตาคนนี้ก็เป็นคนนึงเหมือนกันที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วชื่อว่านายสุขุมสุขุมเนี่ยเป็นสามีของคู่กรณีนะคะ
ของเน็ตไอดอลสาวเล่าว่าปีหกสามย้อนกลับไป
ตัวผมเนี่ยกับนัทธิตาภรรยาทำธุรกิจขายเครื่องเงินแล้วก็เสื้อผ้าชนเผ่าอยู่ใน ตลาดหลายยาวหลายงาวนะคะ

ทีนี้ก็เลยไปกู้เงินกู้เงินกับใคร
ก็กู้เงินกับทางด้านของน้ำอินนี่แหละค่ะมาลงทุน
ต่อมาโอ้โหมันขายดีนะช่วงนั้น
ก็เลยขยายกิจการไปหาผู้ร่วมลงทุน
และหนึ่งในคนที่มาร่วมลงทุนกับเธอด้วยก็คือน้ำอิน
ซึ่งน้ำอินจริงตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ให้กู้ยืมเงินไปลงทุนด้วย

ใช่ค่ะคราวนี้ก็กลายเป็นทั้งเจ้าหนี้และกลายเป็นผู้ร่วมลงทุนด้วยกัน
แต่ยังมีกลุ่มคนอื่นอีกที่ร่วมลงทุนในงานนี้
ก็กลายเป็นว่ารวมทั้งเงินที่กู้มา
รวมทั้งที่ลงทุนร่วมกัน สามล้านห้าแสนบาทค่ะ
แต่ทางด้านของสามีนัทธิตาเนี่ยบอกว่า
แหมปัญหาเศรษฐกิจมันไม่ดีมีเรื่องของโควิดเข้ามาอีกก็ไม่มีเงินไปคืน
และไม่มีเงินปันผลกำไรให้กับผู้ร่วมลงทุน

ไม่ว่าจะเป็นการข่มขู่ใส่ร้ายประจานในโลกโซเชียลหรือว่าต่อหน้า
ต่อมาน้ำอินเน็ตไอดอลสาวมีการรวมผู้เสียหาย
ไปตามทวงเงินกับสองผัวเมียนี้ก็คือสุขุมกับนัทธิตา
วันเกิดเหตุมาเจอกันบอกว่ากำลังเห็นทั้งคู่เก็บของออกจากร้าน
น้ำอินก็เลยเข้าใจว่าสองคนจะหนีก็เข้าไปพูดคุยกัน
แต่คุยกันไม่ลงตัวก็เลยเกิดเหตุอย่างในคลิปเนี่ยตบกันนั่นแหละนะคะ
แล้วทั้งคู่ก็เลยมองว่าเขาจะไม่ปลอดภัยอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
ยืนยันว่าไม่เคยนิ่งนอนใจเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน
พยายามต่อรองขอจ่ายเป็นรายเดือนแต่ยังถูกคุกคามอยู่เรื่อยมา
วันเกิดเหตุตำรวจมาระงับเหตุนะ
แต่กลายเป็นบอกว่าเป็นเหตุทะเลาะวีวาส
แล้วฝั่งนั้นก็จ่ายค่าปรับกันไปแค่ห้าร้อยบาทเองค่ะ
เนี่ยทั้งคู่ก็คือฝั่งลูกหนี้นะ
ก็บอกว่าไม่ได้คิดจะหนีแต่เราก็ยังไม่มีเงิน
พยายามหาใช้คืนเหมือนกันนะครับ

แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ

ไอดอลสาวเนี่ยจริงเธอก็มีบาดแผลเหมือนกันนะ

เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองฟังค่ะ

มันก็เหมือนร่วมใจกันทะเลาะวิวาสก็จ่ายค่าปรับกันไปแล้ว
เธอบอกนะคะมีหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันค่ะ
ที่ถูกชวนไปร่วมลงทุน

คือทางนู้นได้เงินไปไม่มีการจ่ายคืน

บอกแค่ว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องศาล
อันนี้ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาพูดถึงคู่กรณี
ก็คือทางด้านของนัทธิตากับสามีนะคะ

แล้วพอฟังแบบนี้อยากได้เงินให้ไปฟ้องศาลใช่ไหม

เป็นคนประสานคู่กรณีทั้งหมดที่เป็นผู้ร่วมลงทุนเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปเจอกันจนมีเรื่องตัวเธอเองก็บาดเจ็บนะ
ถูกแม่กุญแจฝั่งคู่กรณีตีหน้าผากแตก

ท้าทายมาตลอดจนสุดท้ายมันเกิดอย่างในคลิป

เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกรอบนะ

แต่อีกฝั่งไม่มีจ่ายก็เลยกลายเป็นทะเลาะวิวาดกันแบบนี้

ต้องหาคนกลางนะคะ ครับ